ช่วงนี้ฟืนไฟระวังกันให้ดีหน่อย

เขาบอกว่าไม่ค่ะไหม้สาลาวัดที่จังหวัดบุรีรำ
เรียกได้ว่าวอดวายเลยทีเดียว
แล้วสาลาแห่งนี้เพิ่งสร้างได้ไม่นาน
ใหญ่โตมโหลานมาก
คุณผู้ชมดูภาพนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงตีสองนะคะ
ที่สารานะคะของวัดที่วัดบัวบูรประชาสมังคีค่ะ
ที่ตำบลหนองตัดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เพลิงเนี่ยมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วบางส่วนของสารามันถูกสร้างจากไม้
มันก็จะเป็นเสาไม้เป็นฝ้าเพดาน
มีเนี่ยค่ะคือมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ติดไฟอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ไหม้ลุกลามไปหมดวอดหมดเลย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาต้องระดมรถน้ำมาถึงห้าคันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของจากเทศบาลหนองตาดเองจากบริเวณใกล้เคียง
กู้ภัยก็เข้ามาช่วยกันฉีดน้ำนะคะควบคุมเพลิง
ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงค่ะ
จากการตรวจสอบอย่างที่บอกว่าสาราเนี่ยได้รับความเสียหายหมดเลยทั้งหลังนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพหลังจากเกิดเหตุที่ไฟสงบลงให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
ทีนี้พระลูกวัดค่ะพระประเสริฐอายุเจ็ดสิบห้าปี
พระท่านเล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิด
จากจุดเกิดเหตุถึงสามครั้งตอนนั้น

เห็นเลยว่าไฟมันลุกไหม้ที่บริเวณหน้าพระประธานแล้ว
ก่อนจะลุกลามไปบนฝ้าเพดานของสาราวัดรีบค่ะ
ท่านบอกท่านรีบไปตีคล้องร้องเปล่าเลย
เรียกให้ชาวบ้านมาทำการช่วยเหลือค่ะ

ได้ยินระเบิดมันตุ้มตุ้มสามที
มีเสียงระเบิดด้วยเนาะ อืมยืนยัน ได้ยินเสียงระเบิดสามที
เออก็ได้ยิงกันลุกขึ้นมาเดินยืนสั่นอยู่

จากนั้นก็วิ่งไปตีกองไปหา
มีคนตีกองก็ไม่เห็นกันตั้งนานยังค่อย
พอตีความเสร็จก็วิ่งเข้ามาแล้วไฟมันเข้ามาถึงนี่แล้ว

คือใช่ไหม้หมดเลยอะมันไปหมดเลย

แล้วอย่างที่บอกสาราใหญ่จริงนะคะ
ท่านเจ้าวาดค่ะพระมหาภัยบูลนะคะวิปุโลค่ะ
และท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลหนองตาดเขตสองด้วย
ท่านบอกว่าสาราหลังนี้จริงเพิ่งจะสร้างเสร็จเองอะ
แล้วงบประมาณในการก่อสร้างกว่าสิบล้านบาทเลยนะ
แล้วตอนนี้เอาจริงงงอยู่เลยมันไหม้ได้ยังไง

ยังไม่ได้มีการต่อกระแสไฟฟ้าเข้าไปใช้งานเลย

เพราะอะไรเพราะว่าเขายังขาดงบประมาณ
ก็เลยทำได้เพียงแค่เดินสายไฟ
มาใช้บริเวณเสาหน้าสาราชั่วคราว
แปลกใจมากต้นเพลิงอยู่ตรงหน้าพระประธาน
ค่ะ เออมี ธูป เทียน ไหมเออ นั่นน่ะสิ เอ๊ะหรือมีใคร ไป จุด เทียน ใช่พี่ปออย่างนั้นเลย
อาจมีใครไปจุดเทียนทิ้งไว้
ท่านเจ้าอาวาสท่านตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
กลุ่มชาวบ้านพอรู้เหตุการณ์เดินทางมาดูค่ะ
ชาวบ้านผู้ใจบุญที่เขาร่วมสมทบทุนสร้างสาราวัดแบบเนี้ย
เขาบอกว่าเขามาถึงบางคนน้ำตาซึม
ร้องไห้พี่ปอร้องไห้เพราะอะไรอะค่ะ
เพราะเขาก็คือกลุ่มคนที่ช่วยกันบูรณะสร้างสาราแห่งนี้ขึ้นมา
เนี่ยค่ะยกมือไหว้นะร้องไห้สึกสะอื้นด้วยความเสียใจ
ท่านหนึ่งค่ะชื่อว่านางประกายอายุหกสิบสามปีค่ะ
เขาบอกเขาเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมทำบุญสร้างสาราวัด

ชาวบ้านทุกคนกับตัวเขาเองเสียใจแล้วเนี่ยบอกเลยนะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
เพราะสาลาแห่งนี้เนี่ยเขารวมแรงร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา
ชาวบ้านเองก็ทั้งลงแรงบุรณะซ่อมแซมกันด้วย
ส่วนทางด้านคดีคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานนะคะ
สพเมืองบุรีรำบอกว่าเดี๋ยวเข้าตรวจสอบ

เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปสอบสวนนะคะคนที่เกี่ยวข้อง
หรือคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะตกลงสาเหตุที่แท้จริงอะ
มันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
เสียดายเนอะ ใช่เสียดายมากคือสวยงามอะค่ะดูแล้วคือคิดภาพ
ว่าตอนที่ยังสวยงามอยู่เนี่ยมัน อลังการขนาดไหนนะ คะ อืม ใช่ใช่